ตอนนี้เราก็จะมาเกะกะในรายการเรานี่แหละ นี่ คนเสื้อส้มนั้นก็คือ
แม่ตั๊กสิริพร เพลงดังเพลงแม่ตั๊กอะดึงดันหนูฟังเนี่ยจะครบร้อยล้าน วิวแล้วแม่อะลอง สิลองสิ จะขอดึงดันดึงดัน จะรักเธอต่อไป เพลงอะไรแม่เพลงอะไร ยืนอันนั้นยืนยัน ดึงดันแม่ร้องไงอะเพลงดัง

แต่แม่ผอมลงจริงนะพี่ตักผอมมากเลยอะ

นี่แจ๊กกะลีนแล้วเมื่อวานบรรยากาศอะที่เขาถ่ายมาให้ดู
เออดีว่ะเป็นท้องทุ่งท้องนาเออ
อุ้ยดีว่ะ ไม่เคยไป ไปบ่อยไหมที่นั่น

หกสิบ
หยอกหยอกหยอกหยอก

เชอรี่ เชอรี่คู่แข่งลำไย

ทีมงานก็ไม่รู้เลือกเสื้อหรือเลือกกางเกงเก้าอี้ให้ก่อน
แม่วันนี้มาในแฟชั่นอะไรอะ แฟชั่นไอดอลแฟชั่นไอดอล อยากทำ

สวัสดีครับ